คุณผู้ชมครับเหตุนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ที่ท่าพระกระโดดลงมาข้างล่างจนเสียชีวิตนะครับ
ด้านพี่สาวของพี่ตายก็เปิดเผยว่าผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้า
คือชอบตัดเพาะกับตัวเองเสมอนะครับว่าดูแลพ่อได้ไม่ดีเนี่ย
ดูแลคนอื่นได้ดีกว่าพ่ออีกและกลายเป็นคนที่คิดมากมาโดยตลอด
แต่ตัวพี่สาวก็ไม่คาดคิดนะครับว่าน้องจะมาฆ่าตัวตายแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจสนท่าพระพร้อมด้วยแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ลงมาเสียชีวิตบนพื้นถนนที่ถนนจรรย์สนิทวงศ์
แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ใต้สถานีท่าพระนะฮะก่อนถึงแยกท่าพระหนึ่งร้อยเมตร
พบศพของนางสาวปิ่นแก้วเจือแก้วอายุ สี่สิบสาม ปี
หงายจมกองเลือดอยู่ใต้สถานีซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณสิบเมตร
สภาพศพนั้นสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา
กางเกงขาสั้นสีเทารองเท้าแตะสีน้ำเงิน
มีบาดแผลใบหน้ากระแทกกับพื้นเป็นแผลชะกัน
ข้างศพนั้นพบกระเป๋าคาดเอวสีน้ำเงินนะครับ
ภายในบรรจุโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์
แล้วก็เอกสารประจำตัวผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อญาตินะครับ
ซึ่งญาติก็คือพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาที่เกิดเหตุมาดูศพน้องสาว
พี่สาวคนนี้ก็คือนางฮาไทยรัฐเจือแก้วนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายน้องสาวรับจ้างดูแลผู้ป่วย
แล้วก็ผู้สูงอายุแถวบ้านพักที่ย่านถนนบางแวกซอยสอง
แล้วก็ตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคชะลาเมื่อสองปีที่แล้ว
น้องสาวก็มีอาการเครียดมาตลอด
เหมือนคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เจ้าตัวมักจะน้อยใจในชะตาชีวิตแล้วก็โทษตัวเองเสมอ

ทั้งที่ทำหน้าที่ดูแลคนอื่นได้เป็นอย่างดี
คุณคิดดูคือเธอเป็นคนดูแลผู้สูงอายุคนอื่น
บอกแต่พ่อของเธอทำไมฉันดูแลได้ไม่ดี
ถึงเสียชีวิตไปนะฮะน้องสาวก็มักจะโทษตัวเองอยู่แบบนั้น
ทั้งที่จริงแล้วน้องสาวก็ทำหน้าที่ลูกที่ดี
ดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้ายอย่างเต็มที่นะคุณนะ
ส่วนน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าจากปกติ
เป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครอยู่แล้ว
แล้วก็ยิ่งน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีอาการซึมเศร้า
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็พี่สาวดูซึมไปเยอะเลยนะครับ
พอญาติญาติถามพี่สาวก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
ก็ปากแข็งปฏิเสธบอกไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
กระทั่งตัวน้องชายเองมาทราบว่าพี่สาวกระโดดสถานีรถไฟฟ้าเสียชีวิต
ทั้งที่ไม่น่าจะเดินทางไปไหนมาไหน
หรือมีนัดหรือว่าทำธุระกับใคร
นี่เป็นความตั้งใจที่จะมาฆ่าตัวตายตรงนี้หรือเปล่านะครับ
เบื้องต้นทางตำรวจก็มอบร่างของผู้เสียชีวิต
ให้กับเจ้าหน้าที่มูลที่นำส่งแล้วก็ผ่าชนะสูตร

ก่อนออกเอกสารให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับ
สังคมทุกวันนี้เราเจอแต่ความเครียดเยอะเลยนะคะ
คุณผู้ชมต้องส่งกำลังใจให้กันค่ะ